ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
วันนี้เราจะพูดที่เรื่องของระบบการแพทย์ฉุกเฉิน
อย่างเช่นเรื่องของกรณีของคุณชุมพลศิลปอาชา

เรียกรถพยาบาลไปรับที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แต่รถไปรับที่รัฐสภาแทน
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของนายบรรหารศิลปะอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด
มีการเรียกรถพยาบาลแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของพื้นที่
เรื่องนี้จะแก้ไขอย่างไรแล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ใช่แล้วครับ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งกรณีที่คุณนิกรจำนงเมื่อวานนี้พูดในสปทสภาปฏิรูปขับเคลื่อนประเทศ พูดเนื่องในโอกาส
ที่คณะกรรมธิการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเอารายงานเข้าไปขอความเห็นชอบ
ในรายงานนั้นพูดกันเรื่องการแพทย์ฉุกเฉิน
คุณนิกร อภิปรายในทำนองว่าถ้าระบบการแพทย์ฉุกเฉิน
ก็ไม่ต้องสูญเสียบุคคลที่ท่านใกล้ชิดไปสองคน
คุณนิกรนี่ใกล้ชิดกับคุณบรรหารกับคุณจุมพลด้วย
คุณชุมพลศิลปะอาชาเหมือนที่คุณกอล์ฟบอกเมื่อสักครู่
แน่นหน้าอก เรียกรถพยาบาล ฉุกเฉิน
ตอนนั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ธรรมเนียบ
ปรากฏว่ารถพยาบาลฉุกเฉินโน่นนะฮะไปที่สภา
ไปรออยู่พักใหญ่ ไม่เห็นมีใครออกมาประสานงาน
สักเดี๋ยวหนึ่งก็มีโทรศัพท์มาตามบอกว่า
อาจารย์ชุมพลรออยู่ถึงรู้ว่าอ๋อไปผิดที่
ไปผิดที่ แล้วผลจากการไปผิดที่
อาจารย์จุมพลไปถึงมือหมอช้า
แล้วก็เป็นเหตุให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
กรณีคุณบรรหารใกล้เคียงกันครับ
คุณบรรหารนั้นเนี่ยเมื่อเกิดอาการขึ้นมา
คนใกล้ตัวก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลรามา
เพราะทะเบียนประวัติท่านเคยรักษาอยู่ที่นั่น
คุณบรรหารก็บริจาคเงินทำโน่นทำนี่อยู่รามาเยอะนะฮะ
มีประวัติอยู่ที่นั่นแต่ว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าขณะนี้
กระทรวงสาธารณสุขได้แบ่งเขตการบริการเรื่องรถพยาบาลฉุกเฉินแล้ว
โรงพยาบาลรามาบอกว่าบ้านที่คุณบรรหารอยู่เนี่ย
ไม่ได้อยู่ในเขต ของการบริการโรงพยาบาลรามา
ติดต่อให้บอกว่าให้ไปประสานกับ โรงพยาบาลวชิระ
ก็ติดต่อไปโรงพยาบาลวชิระ
ก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ

พอรถไปแล้วเนี่ยถ้าจะมาส่งที่โรงพยาบาลวชิระ
ก็ต้องเดินทางไกลตัดสินใจไปที่ ศิริราช

แน่นอนครับไม่มีทะเบียนประวัติเขาก็ต้องไปซักไซส์ไล่เลี่ยง
เห็นไหมฮะสามโรงพยาบาล
ต้องไปซักไส้ไล่เลียงต้องขอประวัติต้องสอบถามกัน

นี่เป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้ คุณบรรหารถึงมือหมอช้าเกินไป
สุดท้ายขึ้นมาก็นำมาสู่การเสียชีวิต
หยิบเรื่องนี้มาพูดก็เพราะว่า
รัฐบาลนี้โดยกระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินมาก
พยายามจะทำโน่นทำนี่แต่ว่าต้องไปปรับปรุงครับ
ทำยังไงที่จะให้รถพยาบาลฉุกเฉินไปถึงผู้ป่วย
แล้วเอามาส่งตัวหมอให้เร็วที่สุด นั่นเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วในระบบนี้จะต้องบูรณาการกันครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลไม่ได้มีเฉพาะในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
แต่โรงพยาบาลที่สังกัดมหาวิทยาลัยทั้งหลาย
ที่เขามีโรงพยาบาลอยู่ ก็จะต้องมาทำงานร่วมกัน
นี่ก็ปรากฏว่าระบบระเบียบไม่เหมือนกัน
มหาวิทยาลัยที่สังกัด โรงพยาบาลที่สังกัดมหาวิทยาลัยนั้น
ก็มีระเบียบอีกอย่างหนึ่ง เช่นรถจะออกได้ต้องมีคนเซ็นอนุมัติ
ถ้าหาคนเซ็นอนุมัติไม่เจอรถออกไปไม่ได้
อ้าว แล้วยังไง ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่คุณนิกรบอกว่า
จำเป็นจะต้อง บูรณาการแล้วทำยังไงที่จะให้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุด
เพื่อเพื่อรักษาชีวิตของคนที่มีปัญหาฉุกเฉิน
คนที่ไปเรียนอเมริกาเนี่ยเขา เขางงอะ รถไปชนกันที่อเมริกาเนี่ยนะครับ ชนกันตุ้ม
แป๊บเดียวเท่านั้นไม่รู้มันมาจากไหนมายังไงก็ไม่รู้
รถพยาบาลก็มารถตำรวจก็มารถดับเพลิงตามมาด้วย
เหมือนกับว่าเขาซุ่มซุ่มดูอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
ความรู้สึกเอ๊ะทำไมมาเร็ว ไปเลยโรงพยาบาลนั่นระบบเขาดีมาก
ของเราเนี่ยเกิดเหตุกับคุณบรรหารคุณชุมพลก็เลยเป็นข่าว
แต่เชื่อว่ามีชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเยอะครับ
ที่ต้องการจะให้ถึงมือหมอเร็วแต่มีปัญหาในเรื่องระบบ
มีปัญหาในเรื่องการโยกย้ายตัวบุคคล
พอมาตอนหลังเราคิดว่าเอ๊ะ พวกปเต็กตึง
พวกร่วมกระตันยูเขาก็ไปถึงสถานที่เกิดเหตุเร็วกว่า
ในสมัยหนึ่งก็พยายามทำยังไงที่จะเอาตัวของเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญู
มาเรียนรู้เรื่องวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
คนที่ถูกรถชน บางทีเนี่ยไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ
แต่ด้วยความหวังดีของปเต็กตึงร่วมกับตันยู
รีบนำส่งโรงพยาบาลและเวลาเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ไม่รู้จักวิธี
ผู้ป่วยก็กลายเป็นคนพิการตลอดชีวิต
หมอบอกว่าเคลื่อนย้ายผิดวิธีหามมาผิดวิธียกมาผิดวิธี
ฉะนั้นสุดท้ายขึ้นมาเขาก็ต้องไปอบรมให้เจ้าหน้าที่ของปอเต็กตึงของร่วมกตัญญู
ให้เข้าใจว่า ถ้าคนถูกชนในสภาพอย่างนี้ แขนหักอย่างนี้ ลำตัวมีปัญหาอย่างนี้
กระดูกสันหลังมีปัญหาอย่างนี้เวลาเคลื่อนย้ายผู้ป่วยควรจะยกแขนท่าไหนก่อน
ควรจะยกขาหรือยกตรงไหนของลำตัวก่อน ไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาก็ไปยกได้นะครับ
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนซึ่งเขาไม่ควรจะพิการตลอดชีวิตเขาก็พิการตลอดชีวิต
นี่ก็ทำกันอยู่ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นปัญหากันอยู่ เป็นนโยบายดีนะครับ
ใครอยู่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ที่ไหน ถ้าไปถึงโรงพยาบาลที่ตัวเองมีประวัติอยู่
ที่ตัวเองมีสิทธิ์สามสิบบาทอยู่ที่ตัวเองมีบัตรสปสชอยู่ ที่ตัวเองมีประกันภัยดูแลอยู่
ถ้าไปถึงโรงพยาบาลนั้นเนี่ยผู้ป่วยอาจจะไม่รอด เขาเลยมีนโยบายมาตั้งปี สองพัน
ว่า ถ้ากรณีเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินหายใจไม่ออก ต้องการจะถึงหมอเร็วที่สุด
รถก็ติด ถ้าไปโรงพยาบาลที่ตกลงกันไว้ที่ตัวเองมีบัตรอยู่ตายก่อน
ฉะนั้นก็เลยออกนโยบายว่า
ใครเจ็บไข้ได้ป่วยตรงไหนรถชนกันตรงไหนเกิดอุบัติเหตุตรงไหนเลี้ยวดู
เถอะแถวนั้นมีโรงพยาบาลไหม ต่อให้เป็นโรงพยาบาลเอกชนเข้าไปก่อน
ต่อให้เป็นโรงพยาบาลแพงแสนแพงโรงพยาบาลดีไม่ต้องห่วงเข้าไปก่อน
หลังจากเขารับตัวไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือสามวัน ที่อยู่ในโรงพยาบาลเอกชน
เนี่ย ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ ภายในสามวันก่อนจะย้ายไปโรงพยาบาล
ที่เรามีประวัติอยู่หรือที่เรามีสิทธิ์อยู่ ภายในสามวันนั้น
หมอพยาบาลมาทำอะไรยังไงไม่ต้องจ่ายตังค์ โรงพยาบาลที่ว่าเนี่ย
เขาจะไปเก็บเอาสำนักงานหลักประกันสุขภาพสปสชสปสช.
ก็เอาเงินมาจ่าย คนไข้ไม่ต้องจ่ายตังค์ นโยบายดีนะครับ แต่ว่า
พอเอาเข้าจริงยังไงล่ะครับ โรงพยาบาลเอกชนส่งบินไปที่สป.
สช สปสชบอกโอ้อะไรกัน นี่เขามาคุณให้อย่าง
ควรจะจ่ายเงินประมาณสัก สี่หมื่น สปสชพร้อมจะจ่ายให้
สี่หมื่นแต่โรงพยาบาลเอกชนคิดมาสามแสน สองแสนกว่าสปสช.
บอกอย่างนี้จ่ายไม่ได้ จ่ายไม่ได้ก็ไม่จ่าย
เพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนคิดแพงเกินเหตุ

โรงพยาบาลเอกชนก็ไปตามฟ้องร้องเอากับคนไข้
คนป่วยคนประสบอุบัติเหตุที่ไปรักษาอยู่กับเขาเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เป็นคดีความกันเยอะนะครับเวลานี้
ฟ้องร้องกันต้องไปขายไร่ขายนากันมาเพื่อเอาไปให้โรงพยาบาล
เพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนคิดแพงเกินเหตุ
สปสชจ่ายไม่ไหว เรื่องนี้ก็หายไปพักหนึ่ง
นี่ตอนหลังได้ยินว่ากำลังจะรื้อฟื้นมาใหม่
เพื่อจะให้นโยบายนี้ไปได้เป็นนโยบาย
ดีนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติก็คือว่าโรงพยาบาล
เอกชนต้องไม่น่าเลือดต้องไม่เอาเปรียบ ไม่ต้องไปขูด
รีดเขามาก รักษาไปตามสภาพ
แล้วถ้ารักษาไปตามสภาพค่าใช้จ่ายเป็นไปตามสภาพสป.
สชเขาพร้อมจะจ่ายให้ แต่ถ้านี่คุณค้ากำไรเกินควร
คุณไปคิดเงินแพงเกินเหตุสปสชเขาจ่ายไม่ไหวเกินเหตุ
เรื่องโรงพยาบาลเอกชนรักษาพยาบาลแพงเกินเหตุ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นซ้อนขึ้นมา ให้ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมา
เพื่อที่จะดูซิว่า ค่ายาที่ข้างนอกเขาแค่สิบบาทเนี่ย
คุณคิดตั้งสามร้อย สี่ร้อยก็มี แพงกว่าเป็นร้อยเท่าตัวก็มี
แปลว่ายาบาทนึงเนี่ยโรงพยาบาลคิดสี่ร้อย เอาถ้าอย่างนั้น
ให้คนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ย เขาไปซื้อยาข้างนอกเองได้ไหม
ได้แต่ว่าต้องมีระบบที่จะอำนวยความสะดวกเขา
ทั้งหมดนี่คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา
และคิดว่าคณะกรรมธิการปฏิรูประบบสาธารณสุข
จะต้องเดินหน้าทำเรื่องนี้ ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย
นโยบายดีๆมันเดินไม่ได้หนึ่ง นโยบายเรื่องรถพยาบาลฉุกเฉิน
ทำยังไงที่จะให้ถึง ผู้ป่วยฉุกเฉินให้เร็วที่สุด
มากกว่าที่เป็นอยู่ ทุกวันนี้รถก็ติดไปก็ลำบากอยู่แล้ว
แล้วคุณไปแบ่งเขตกันบริการโทรไปอีกเขตหนึ่งโรงพยาบาลหนึ่ง
บอกว่าไปไม่ได้อยู่กันคนละเขต แล้วระบบซักไซส์
ซักซ้ายมีคนบอกว่า คุณบรรหารนั้นเนี่ย
เวลาถามว่าโทรมาจากไหนผู้คนไข้ชื่ออะไร
เขาบอกชื่อบรรหารทางโน้นยังถามมาเลยบรรหารนามสกุลอะไร
ลักษณะอย่างนี้ก็เกิดขึ้น ทั้งหมดที่พูดเพื่อให้เห็นว่า
กระบวนการในการปฏิรูปสาธารณสุข ทำให้ชัดเจน
ภายในสองปีนี้ของรัฐบาลที่ยิ่งอยู่เราอยากเห็นว่า
ระบบการแพทย์ฉุกเฉินทำยังไงให้ไปถึงให้เร็วที่สุด
ระบบที่ต้องการจะให้โรงพยาบาลที่ไหนก็ได้รับผู้ป่วยไว้ก่อน
ดูแลรักษากันก่อนแล้วไปคิดเงินกับสปสชทำยังไงให้โครงการนี้เดินหน้าต่อ
ถ้ายังอยู่อย่างนี้ ยังมีชาวบ้านตาดำๆยากจนอีกเยอะที่ไม่ใช่ชื่อบรรหารไม่ได้ชื่อชุมพล
แต่ว่าเขาเสียชีวิตเพราะไปถึงโรงพยาบาลช้าเยอะนะครับ

ครับอันนี้ก็พวกโรคจิตเยอะมาก

ขอบคุณคุณสุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ด้วยนะครับ